หลังจากที่ช่างได้ผสานเหล็กตีขึ้นรูปให้เนื้อเหล็กเป็นเนื้อเดียวกัน มีลักษณะเป็นใบดาบที่มีเนื้อแข็งสม่ำเสมอทั่วกันแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการชุบแข็ง ซึ่งช่างแต่ละคนจะมีวิธีการชุบแข็งที่แตกต่างกันไป
โดยขั้นตอนการชุบแข็งนี้หลักใหญ่คือเผาไฟ จุ่มน้ำ
ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เหล็กของใบดาบมีความแข็ง มีความแกร่ง และที่สำคัญคือ เพื่อช่วยให้เนื้อเหล็กไม่บิด
ช่างจึงต้องใช้ความชำนาญในจังหวะของการชุบแข็ง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ